คราวนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการค้าประเวณี
เป็นการค้าประเวณีออนไลน์
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการติดตามจับกลุ่มมาตลอด
ตั้งแต่เก้าถึงสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

สามารถจับกลุ่มเรียกว่าพ่อเล้าแม่เล้ารายใหญ่

ที่ราชบุรีแล้วก็ที่กาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่น่าสะเทือนใจอะเด็กที่ถูกนำมาค้าบริการอายุต่ำสุด สิบสาม สิบสี่ ปีเองคุณทัศนัย นี่เป็นปฏิบัติการช่วงเช้าเนี่ยนะคะที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
นำกำลังเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มเครือข่าย

ในพื้นที่กาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามไหมจับในข้อหาค้ามนุษย
แล้วก็พออ้อมด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
ยังมีเครื่องกระสุนปืนสิบห้านัด นอกจากนี้ก็ตรวจยึดไปเจอถุงยางอนามัยค่ะ
ยี่สิบหกชิ้นไปเจอเจลหล่อลื่นอีกสามหลอด
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งเบาะแส
ในพื้นที่ของสองจังหวัดก็คือกาญจนบุรีกับราชบุรี
ทีนี้เลยมีการติดต่อล่อซื้อล่อซื้อประเวณีจาก จากเด็กเนี่ยนะคะ
ก็ไปล่อซื้อจากแม่เหลาในพื้นที่นี้ช่วยเหลือมาได้สามคนค่ะ
เด็กสามคนนี้มีอายุสิบสี่ปีอายุสิบเจ็ดปีอีกสองคน
แล้วก็มีการร่วมกันกับสหวิชาชีพคัดแยกเหยื่อ
รวมถึงส่งตัวเด็กเข้ารับการคุ้มครองหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หยุดค่ะรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งพ่อเล้าทั้งแม่เล้า
เครือข่ายจัดส่งเด็กค้าประเวณีรายใหญ่
แล้วมันมีทั้งหมดหลายเครือข่ายมากคุณผู้ชมคือมีหกเครือข่ายนะคะ
เครือข่ายแรกเนี่ยเป็นเครือข่ายของในตายร่วมกับพนักงานโรงแรม
กาญจนบุรีจัดหาเด็กให้กับลูกค้าที่เขามาใช้บริการที่โรงแรม
แล้วก็จะมีเครือข่ายเจ๊แหม่มจัดหาเด็กให้กับลูกค้าย่านตำบลพระแท่นที่อำเภอท่าเรือ
ส่วนเครือข่ายที่สามก็คือเครือข่ายบิ๋มจะจัดหาเด็กให้กับลูกค้าในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เครือข่ายเจ๊ฝนสายโหดจัดหาเด็กให้กับลูกค้าในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ยังมีเครือข่ายเจ๊ฝนที่จัดหาเด็กให้กับลูกค้าย่านอำเภอจอมบึงแล้วก็อำเภอเมืองราชบุรีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเครือข่ายค่ะ นั่นก็คือเครือข่ายเจ๊น้ำจัดหาเด็กให้กับลูกค้าในย่านราชบุรีนั่นเองนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชม จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าบางเครือข่ายเนี่ยมีเด็กในสังกัดอายุน้อยแค่ สิบสามถึงสิบสี่ ปีค่ะ
คือเขาจะจัดส่งให้กับลูกค้าประจำแต่ก็มีนะสมมุติ พื้นที่ไหนขาดของพ่อเล้าแม่เล้าเนี่ย
เขาจะมีการติดต่อกันแล้วก็จะมีการประสานเด็กส่งข้ามเครือข่ายก็มี
ทีนี้ทางปคมก็เลยขอเตือนเรื่องของการซื้อบริการเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
อันนี้เป็นความผิดนะคะเป็นกฎหมายอาญาเลย
โทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็ปรับ หนึ่งแสนถึง สี่แสนบาทนะคะ
เด็กที่ถูกหลอกอายุก็น้อยลงเรื่อยนะสิบสามสิบสี่เองนะฮะ